ช่วงนี้อีสานกับเหนือเนี่ยอากาศดีดีใครที่ชอบอากาศหนาวคงจะถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ
ถ้าหากว่าจะไปเที่ยวเราก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะเพราะว่าอุณหภูมิจะลดลงไปเรื่อยค่ะ
แต่ถ้าใครมีแพลนจะไปภาคใต้หรืออาศัยอยู่ที่นั่นต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูข้อมูลจากเว็บไซต์จำลองสภาพอากาศนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็จะแตกต่างกันอีกเช่นกันนะคะ
เหนือภาคอีสานช่วงนี้จะมีอุณหภูมิลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ก็จะทำให้รู้สึกหนาวเย็นมากขึ้น
ดังนั้นต้องเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ขณะเดียวกันภาคใต้จะเห็นว่ามีเส้นขาวเนี่ยนะคะพาดผ่านไปค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของลมมรสุมนะคะ
จึงทำให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลางในวันนี้จะมีฝนตกหนักฝนตกชุกเลยค่ะ
ใครที่เตรียมจะไปเที่ยวก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อน

เพราะว่าจะมีคลื่นลมและฝนเยอะมาก
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ

ดูคลื่นนิดนึงค่ะโอ้โหคลื่นสูงพอสมควร
ดังนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะ
สำหรับการคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้ถึงวันที่หกธันวาคม
ภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะคะ
ซึ่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
มีฝนฟ้าขนองได้ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
ดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบแปด องศา
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศา
มีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เน้นว่าจะมีฝนตกหนักเย็นถึงค่ำ
ส่วนทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ค่อนข้างเป็นทะเลเรียบทะเลสงบนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะต้องระมัดระวังกันเลยค่ะ
เพราะจะมีฝนทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำว่าช่วงนี้เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อน
จนถึงช่วงวันที่หกธันวาคมนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

บางพื้นที่จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา

ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ดังนั้นควรวางแผนการเดินทางในช่วงเย็นถึงค่ำ
หลีกเลี่ยงฝนตกรถติดกันให้ดีนะคะ
ก็ต้องอดทนในช่วงของสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้นะคะ

ภาคใต้ฝนตกคลื่นลมแรง

แล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ดังนั้นนะคะขอเชิญชวนละกันเที่ยวใต้ไม่สะดวก
มาเที่ยวเหนือหรืออีสานตอนบนกันก่อนแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้ดิฉันขอตัวไปเที่ยวเทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือกันก่อนค่ะ